คุณผู้ชมคะยังจำตู้ปันสุกได้ไหม

ตู้ปันสุกนี่คือเขาเอาให้คนเอาของมาใส่

อาศัยเอาเนี่ยแหละค่ะพูดถึงเรื่องตู้ปันสุกเนี่ย

บอกว่ามันมีของที่เหลือจากตู้ปันสุก
เดี๋ยวจะขายน้ำมันให้รังหนึ่งเลยนะ
รังนึงเนี่ยมีโหลหนึ่ง แล้วขายให้ในราคาถูก ครับ
เอ้าแม่ค้าก็หลงเชื่อสิจ่ายตังค์ให้ไปก่อน
สุดท้ายตกเป็นเหยื่อค่ะคุณผู้ชม

สูญเงินไปห้าพันกว่าบาทเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าเตือนภัย

ก็เล่าย้อนไปเมื่อวันที่สี่กันยายนมีผู้ชายคนหนึ่ง
อายุประมาณสักห้าสิบห้าหกสิบเนี่ยคนที่วงสีแดงเนี่ยแหละค่ะ

ผมเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแถวปากเกร็ด

มาเสนอขายน้ำมันพืชรังนึงคุณมีสิบสองขวดถูกไหม
เขาขายรังละสองร้อยห้าสิบปกติตามห้างร้านที่ฉันซื้อน้ำมันพืชอะ
พอซื้อเป็นรังรังนึงมันก็มาสามร้อยกว่าสี่ร้อยกว่า
เพราะอันนี้ถ้าขายรังหนึ่งโหลหนึ่งสองร้อยห้าสิบเนี่ย

บาทเอง ใช่แล้วมีให้ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบลังคุณสืบสกุล
แถมให้อีกด้วยสองรังเอาไปเลยสองรังฟรี
ทั้งหมดเนี่ยคิดแค่ห้าพันบาท
แล้วน้ำมันนี้มันเหลือจากการใส่ตู้ปันสุกที่หน้าโรงพยาบาล
ก็เลยเอามาขายในราคาถูก
แล้วทางด้านเหยื่อเนี่ยเขาก็เลยจ่ายตังค์ไปก่อน
แล้วก็ให้หลานตามไปยกของที่โรงพยาบาล
ทีนี้ผู้ชายสูงวัยคนนี้ก็พาหลานนะ
เดินอ้อมไปตรงที่จอดรถของโรงพยาบาล
แล้วออกอุบายเดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บนึง

เนี่ยกุญแจที่เก็บน้ำมันไว้เนี่ยโอ้โห
ตั้งยี่สิบกว่ารังอยู่ในห้องนี้หมดเลย

หลังจากนั้นหายไปเลยค่ะ
นี่ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปที่ร้านอาหารตามสั่งแล้วก็ร้านขายของชำ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านอามีนะ

ก็ไปเจอกับนางอำนวยง่วนหอมอายุเจ็ดสิบปีที่เป็นเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โห
เนี่ยนะตัวยายเนี่ยขายของอยู่ที่ร้านคนเดียว
แล้วก็มีชายสูงวัยเดินเข้ามาขอ
เหมือนกับขอหลบรถที่ร้านเดินเข้ามาหา

โต๊ะมีน้ำมันพืชจะมาขายต่อให้
ฉันก็เห็นว่าราคาถูกฉันก็เลยตกลงซื้อ
แหมคิดดูสิหนูตั้งยี่สิบสองรังเอาคูณสิบสองขวดเข้าไป
แล้วจ่ายแค่ห้าพันเองใครจะไม่เอา
ฉันก็เลยให้หลานชายฉันไปขน
ต่อมาหลานชายก็โทรศัพท์มาบอกฉันว่า
โต๊ะเนี่ยนั่งรอเป็นสิบนาทีแล้วไม่เห็นมีใครเดินกลับมาเลย
ผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปหยิบกุญแจ
ไม่รู้ว่าไปหยิบที่ไหนไกลไม่มาสักทีนึง
กล้องวงจรปิดนี้จับภาพได้ทุกช่วงเลยคุณสืบสกุล
เห็นภาพชัดเจนทีนี้ก็เลยไปแจ้งความ
แล้วก็เตือนนะคนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ
แหมจะอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ท้ายที่สุดก็มาหลอกเหยื่อเนี่ยนะคะสูญเงินไป ห้าพัน บาท
คิดว่าจะได้น้ำมันมา ยี่สิบสอง ลังไม่ได้เลยแม้แต่หยดเดียวอะ ครับ